ร้องได้ให้ล้าน

กระทงอ้างวางลงไปกับสายน้ำวน
เปรียบความรักพี่มืดมนต์
หาคนร่วมทางไม่มี

เกิดอาการขึ้นไส้ยังตื่นเต้น ใจหายใจคว่ำเลย
กระทงเกือบมาไม่ทันซะแล้ว
วนจริงอะ มันวนมันวน

ไม่น่าจะสลับแล้วแต่นี่ก็คือเนื้อหาข้างใน
มาฟังคำเฉลยกันค่ะว่าเพลงนี้จะเป็นยังไง
นะฮะ ร้องไปเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับเพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท
ร้องไปเพียวเลยครับไม่มีตัวช่วยใดรองรับ
คุณผู้ชมครับน้องบาร็อกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาท น้องบาร็อก ร้อง
ได้ครับ
โอ้ยดีใจดีใจ

คุณชายามิดชัยนะครับกระทงหลงทางนั่นเอง

คุณแม่เหรอครับตอนแรกทำงานรับจ้างครับ

เพราะว่ารายได้มันไม่พอครับ น้อยเกินไปครับ
แล้วก็คุณแม่เดินทางไกลด้วยครับ
แบบแม่เดินทางทางรถไฟอย่างนี้ครับ
แค่ค่ารถมันก็แบบเยอะกว่าค่าข้าวค่าอะไรอย่างนี้แล้วครับ

บ้านอยู่พระประแดงค่ะแต่ว่าทำงานรัชดาค่ะ

เราต้องขึ้นทั้งมอเตอร์ไซค์วิน รถเมย์
ขึ้นทางด่วนใช่ไหมคะแล้วก็ไปต่อรถไฟฟ้า

แล้วก็เดินณตอนนี้ทำงานอะไรอยู่คะ?

ใช่ค่ะกำลังจะไปสมัครงานที่ใหม่
ก็ พอดี ยายเพิ่ง เข้าโรงพยาบาล ผมว่าหาใกล้ๆ บ้านหน่อย
ยายเพิ่งเข้าโรงพยาบาลนะตอนนี้คุณแม่ก็ว่างงานอยู่

เป็นกำลังใจให้นะคะคุณแม่งั้นเราเข้าเกมดีกว่า
เพื่อให้การทำเงินต่อเนื่องและได้เยอะที่สุด
ตีเหล็กตอนเหล็กกำลังร้อนอย่างนี้เลยนะครับ
มาถึงครึ่งทางกันเลยเพลงที่ห้า
เพลงนี้แปดหมื่นบาท
บาทครับอินโทรเพลงที่ห้ามาเลยครับ
เพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับบาร็อก

ผมยังไม่รู้ชื่อเพลงเลย

งั้นทีนี้เราวิเคราะห์เกมกันหน่อย
ว่าถ้าอย่างนี้อินโทร
ก็คุ้นแต่ว่าเพลงไม่แน่ใจว่าเป็นเพลงอะไร

ถ้าจะให้รอดต้องเพลงเก่งเท่านั้น
ถ้าเกิดได้ร้องผิดได้หนึ่งคำก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่รู้ว่าเพลงอะไรอยู่ดี ค่ะ
เราจะพึ่งดวงได้ไหมในสองตัวช่วยที่เราสามารถเลือกได้
ถ้าเราเสี่ยงจะพึ่งดวงเราคิดว่าเราจะโป๊ะไหมสองแผ่นเนี่ย
เพื่อหาให้เจอร้องเพลงเก่งจะเป็นไปได้ไหม
เพลงที่ห้านะครับมูลค่าแปดหมื่นบาทเจ้าตัวนะครับ
นักสู้รุ่นจิ๋วบอกไม่รู้จักเลย
น้องจะกล้าวัดกับดวงกับสองแผ่นป้ายตัวช่วยสองตัวช่วยที่เหลือกล้าวัดไหม
ฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องบาร็อกครับจะสู้หรือจะหยุด

สู้นะครับ แม่
เมื่อเลือกทางเดินนี้แล้วเราก็ต้องวางแผนให้ดี
การสู้รบในครั้งนี้เราเลือกที่จะสู้แล้วไม่ถอยแล้ว
เหลือใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายใช้หรือไม่ใช้ครับ
ใช้ใช้ใช้ใช้ใช้

ไม่เคยพูดกับผู้เข้าแข่งขันคนไหนมาก่อน
ไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่แต่รอบนี้พี่เป๊กจะพูดกับบาร็อกว่า
ตัวช่วยสองแผ่นป้ายที่ยังเหลือกรุณาใช้ให้เฮียน

ถ้าไม่เจอเพลงเก่งเปิดให้เฮียนลูก ครับ ตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับผู้แข่งขัน
ของเรามีสิทธิ์ใช้ได้อีกสองแผ่นป้ายนะครับ

นั่นก็คือแผ่นที่สี่นะครับ

เพราะฉะนั้นตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่ง

แผ่นที่ห้าและแผ่นที่หก

เอาล่ะมาลุ้นกันค่ะ

การตัดสินใจเสี่ยงในครั้งนี้นะครับ
จะบังเกิดผลไปทางไหนนะครับ

เราจะอ่านเนื้อเพลงต้นฉบับ ให้ฟังหนึ่งท่อน
แต่เอาจริงในกรณีนี้ไม่พอ
เพราะว่าถ้าอ่านเนื้อนิดนึงหนึ่งท่อนอย่างนี้น้องพอไหม

เดี๋ยวเราเปิดอีกแผ่นหนึ่งแล้วก็เก็บตัวนี้ไว้ใช้กับแผ่นที่สอง

เหลือให้เลือกอีกสี่แผ่นแต่เลือกได้แผ่นเดียวในนั้นยังมี

ภาวนาให้เป็นร้องเพลงเก่งของตัวเอง
เลขที่เลือกไปแล้วนะครับคือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สี่
เหลือเบอร์สองเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์หก

แผ่นที่ห้านี่นะครับจากที่เหลืออยู่นะครับ

ณตอนนี้เหลือ ตอนนี้เหลือ

เพลงเก่งของคุณครับ

เพลงเก่งนี้จะใช้ตัวช่วย

เสรีขอพรอยากฟังต้นฉบับก็ได้ถ้าอยากจะใช้สิทธิ์หนึ่งท่อน

เอา วันหลวงพ่อเหลือภาษาชะโงก ใครเห็น ครับ ท่อนนี้
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลานแขวงเมืองพิจิตร
ใครเห็นสักนิดขอให้ลุ่มหลง
วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชโงกใครเห็นต้องงง กราบหลวงพ่อคงลงนะจังงัง
นี่คือท่อนที่อ่านให้นะครับ

ก็พอได้เพลงเก่งแล้วก็ไม่ตื่นเต้นแล้วครับ ไม่ตื่นเต้นแล้วนะ
เพลงเก่งก็ห้ามร้องผิดเหมือนกันนะครับร้องผิดก็กติกาเดียวกัน
พร้อมเลยไหมพร้อมครับมาลุยกัน
มาถึงเพลงที่ห้านะครับเพลงนี้มูลค่า แปดหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่ห้าเพลง มาครับ

ขอบารมี พ่อปู่ฤาษีผู้มีวิชา
ให้เสียงกังวานหวานแวว ดังมีมนตราขอให้เมตตา มหา นิยม
กราบหลวงพ่อเงินแห่งวัดบางคลาน แขวงเมืองพิจิตรใครเห็นสักนิด
ขอให้ลุ่มหลง วอนหลวงพ่อเหลือวัดสาวชะโงกใครเห็นต้องงง
กราบหลวงพ่อคง ลงนาเออจังงัง เสรี ไม่หลอขอพรต่อหลวง
ปู่สุข ขอจงช่วยลูกสะกดให้มีมนต์คลัง
กราบหลวงปู่โตพรหมรังสี ที่วัดระฆัง
ขอให้ลูกดัง กังวานสักคน
สิบนิ้วพนมแล้วก้มลงกราบแทบบาทพอแล้ว
กราบหลวงพ่อแก้วที่อยู่เมืองชน
วอนหลวงปู่ทวดวัดช้างให้โปรดได้ช่วยดล
แฟนทุกคน สงสาร เสรี
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต